ความน่ารักของน้องโรงเรียนวัดท่ามะปรางกันด้วยนะคะ
ปักหมุดกันที่จังหวัดพิษนุโลกเลยค่ะ

มีกิจกรรมที่เรียกว่าส่งเสริมการอ่านให้กับน้องโรงเรียนวัดท่ามะปรางนะคะ
ก็คือทุกเช้าคุณครูก็จะพาน้องไปอ่านหนังสือ
เพื่อเพิ่มภูมิความรู้เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านให้น้อง
ได้มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีจินตนาการที่ดีขึ้น

เป็นกิจกรรมที่ครูโรงเรียนเทศบาลสามวัดท่ามะปรางอำเภอเมืองพิศนุโลก
ฝึกให้นักเรียนรักการอ่านค่ะ
บรรยากาศแบบนี้จะเห็นทุกเช้าเลยนะตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงเช้า
นักเรียนชั้นปสองถึงปหก จะมานั่งอ่านหนังสือหลากหลายประเภทเลย ครับ
หน้าสนามฟุตซอลหน้าเสาทง
บางคนก็อ่านคนเดียวบางคนก็อ่านกับเพื่อนนะคะ
นี่เห็นไหมคุณเป็นบรรยากาศน่ารักเนอะ
เนี่ยนะมานั่งรอที่จะเคารพทงชาติใช่ไหมนี่ก็นั่งอ่านกัน

ถูกต้องหลังจากเคารพทงชาติแบบนี้
ก็จะมีกิจกรรมสวดมนต์แล้วก็กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน
มีตัวแทนนักเรียนออกมาแนะนำหนังสืออย่างที่เห็นไปนะคะ
เป็นกิจกรรมสอนภาษาอังกฤษวันละคำ

ไม่ใช่เขาไม่รวมกัน

เป็นกิจกรรมดีทุกเช้านะคะ
ถือว่าทำให้เด็กยุคใหม่

มีปัญหาเรื่องการอ่านการเขียนใช่ไหมคุณ

ทุกเช้าเด็กก็รู้สึกว่ามีประโยชน์
ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสาม

สำหรับกิจกรรมนี้ทำให้เด็กรู้หน้าที่ของตัวเอง

ทำให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้น
พัฒนาการอ่านก็ดีขึ้นด้วยคุณ

ยืนอยู่ต่อหน้าเพื่อนเยอะ

ต่อไปก็จะเป็นคนที่มีความกล้าแสดงออก
เขาบอกว่ากิจกรรมนี้เขาจัดต่อเนื่องมา
นี่เป็นปีที่สองแล้วนะ ถูกต้องค่ะคุณ
ดีมากเลยน้องหนูชอบมานั่งกดคุยกันนู่นนี่

คมก้มหน้าค่ะเดี๋ยวนี้ต่อไปต้องก้มหน้าอ่านหนังสือ
ถูกต้องดีที่สุดเลยนะครับ